คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่นครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ยังคงติดตามสถานการณ์กันอยู่เพราะว่าล่าสุดตอนนี้
น้ำลำตะคองอะค่ะได้เอ่อล้นตลิ่งนะคะแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในเขตเทศบาลนครราชศรีมาหลายจุดเลยนะคะโดยเฉพาะชุมชนมิตรภาพซอยสี่อะค่ะ
น้ำเนี่ยท่วมพื้นผิวการจราจรซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชุมชนครับ
น้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร บ้านเรือนประชาชนกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนเลยนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบแล้วน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอีกกว่ายี่สิบหลังคาเรือน
เทศบาลนครต้องปักธงแดงบริเวณสะพานข้ามลำน้ำลำตะคองปากทางเข้าชุมชนมิตรภาพซอยสี่อะค่ะ
แล้วก็เร่งให้ชาวบ้านอพยพทรัพย์สินขึ้นที่สูงนำกำลังทหารจากกองทัพภาคที่สองนะคะ
กรอกกระสอบทรายแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเพื่อวางเป็นแนวกั้นนะคะป้องกันน้ำทะลักเข้าบ้าน
พื้นที่ชุมชนมิตรภาพซอยสี่เนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ลุ่มค่ะ
เป็นจุดที่ต่ำสุดในเขตเทศบาลนครราชศรีมา ก็เลยเจอกับปัญหาน้ำท่วมหนักนะคะครับ
น้ำท่วมคือเกือบเอวอะค่ะเกือบถึงเอวนี่นะคะ
ก็ต้องเดินกันอะฝ่ากระแสน้ำเข้าบ้านกันครับ
ส่วนใหญ่ก็กังวลค่ะกลัวว่าจะน้ำท่วมหนักเหมือนปีห้าสาม ห้าสี่นะคะ
คือเมืองเขาขยายแล้วก็มีลูกเด็กอย่างนี้ค่ะ
อาศัยกันอยู่เยอะแล้วพอเจอปัญหาแบบนี้เขาก็เป็นห่วง ครับ
ก็ยังไม่มีหน่วยงานอะไรที่มาดูแลอย่างจริงจังอะนะคะ
มีเพียงกู้ภัยที่มาช่วยเหลือส่งข้าวส่งน้ำให้ในเบื้องต้น อ่า
ปีนี้โคราชก็เจอหนักนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูล่าสุดหน่อยนะครับในค่ำคืนวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่เทศบาลเมืองนครราชศรีมาจะรายงานเข้ามานะครับ

ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนมิตรภาพซอยสี่นะครับซึ่งเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหลังจากน้ำได้หลากลงมาจากบริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับ
ตอนนี้ระดับน้ำก็เอ่อท่วมแล้วก็ไหลแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงเร็วมากนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ก็ตอนนี้ครับมีชุมชนที่นี่นะครับที่ได้รับผลกระทบกว่าร้อยหลังคาเรือนนะครับ
แล้วก็มีบ้านสองหลังนะครับที่มีทั้งคนแก่แล้วก็ผู้ป่วยผู้พิการนะครับ
อาศัยอยู่ก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับตอนนี้ระดับน้ำสูง เกือบสองเมตรนะครับ
ไม่สามารถที่จะเดินเข้าออกได้จะต้องใช้เรือเท่านั้นนะครับ
เราได้ไปคุยกับ สองตายายนะครับที่อาศัยอยู่ที่บ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ตอนนี้บอกว่าก็น้ำขึ้นมาเรื่อยแล้วก็อยู่กันสองคน
สิ่งที่กลัวก็คือสัตว์มีพิษที่จะมากับน้ำนะครับ
ตอนนี้ความเป็นอยู่ก็ หลับตื่นนะครับ
กังวลว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นก็จะลุกขึ้นมาดูระดับน้ำเรื่อยนะครับ
แล้วก็อาหารการกินก็ เท่าที่มีครับมีอะไรก็ ช่วยเหลือกันไปนะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็จะนำกับข้าวนะครับเข้ามามอบให้นะครับ
ซึ่งก็จะไม่ออกไปข้างนอกเพราะว่ากลัวอาจจะ จมน้ำนะครับ
เพราะว่าระดับน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว นอกจากนี้เรายังได้เข้าไปสำรวจชุมชนนะครับ
โดยรอบก็พบว่าตอนนี้หลายหลังคาเรือนก็ได้ขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงแล้วนะครับ
บางหลังนะครับมีรถยนต์ที่สามารถ ที่ไม่สามารถนำออกมาได้นะครับ
ก็จะใช้วิธีการหนุนสูงขึ้นนะครับเพราะกลัวว่าน้ำจะท่วมนะครับ
จากน้ำยังมาเรื่อยเรื่อยส่วนสถานการณ์น้ำล่าสุดตอนนี้นะครับ
แม้ว่าเขื่อนลำตะคองจะยังไม่มีการระบายน้ำแต่ก็มีระดับน้ำเกินการกักเก็บแล้วนะครับ
จาก สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้มีน้ำอยู่ในอ่าง สามร้อยสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
เพิ่มมากกว่าปริมาณกักเก็บถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหากมีฝนตกลงมาจากอิทธิพลพายุที่กำลังจะ
เคลื่อนเข้ามาประเทศไทยก็กังวลว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นและหากมีการระบายน้ำจากเขื่อนลำตะคอง
ก็จะส่งผลให้มีน้ำท่วมในเขตเทศบาลบริเวณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าจะต้องจับตาและก็เฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
แม้ว่าตอนนี้จะมีการปักทงเหลืองแล้วนะครับซึ่งหากมีน้ำเพิ่มมากขึ้นก็จะต้องมีการอบพยพออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยครับ
นี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดนครราชสีมา ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณครับคุณปิยชาติครับส่วนเรื่องของอากาศบ้านเราวันนี้กรมอุตุประกาศว่าไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคุณเขียนมาสอน
หลายพื้นที่เขาเย็นแล้วนะคะ ใช่ครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ